นะฮะเบื้องต้นก็กำลังสอบสวนกันอยู่แล้วก็แกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนั้นตามรวบตัวผู้ต้องหาได้พร้อมของกลาง
ในการมีวงสมอายุสามสิบปีแล้วก็นายชุมพลนาคนาคาอายุสามสิบสี่ปี
ถูกตำรวจพระนครศรีอยุธยาตามจับกลุ่มได้พร้อมปืนเก้ามม.
ก่อนจะควบคุมตัวมาสอบส่วนที่โรงพักตอนประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมาครับ
โดยตำรวจเร่งแกะมรอยภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ใช้เวลาเกือบหกชั่วโมง
ในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาหลังทั้งคู่ร่วมกันก่อเหตุใช้ปืนยิงนักร้องและเพื่อนจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุเกิดที่บริเวณหน้าร้านอาหารริมถนนสายสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหันเย็นเมื่อวานครับ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหนึ่งคนทราบชื่อคือนายอมรินลำพาอายุ สามสิบห้า ปี
คนนี้เป็นสาวประเภทสองส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายเป็นนักร้องร้านอาหารคือนางสาวเพชรรัตดาเจริญวัยอายุสี่สิบสามปี
อาการยังคงโคม่าแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
ด้านเจ้าที่ชุดสืบสวนยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนั้นกลุ่มเพื่อนของผู้ตายและก็ผู้บาดเจ็บนั้นได้แจ้งบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ค้ายาเสพติด
ก็เลยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่นายบรรจงพุทธบุตรนะซึ่งเป็นพ่อของนางสาวเพชรดาผู้บาดเจ็บก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นนักร้องนะร้องตามร้านอาหารต่าง
แต่เขาเองไม่รู้เรื่องส่วนตัวของลูกสาวเลยไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่ก่อเหตุอย่างไร
หรือไปมีความขัดแย้งกับใครหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่นะครับ